อะเขาบอกว่าช่วงนี้ไปไหนยังคงต้องใส่แมสกันอยู่นะคะ
โดยเฉพาะจุดที่มีคนรวมตัวกันอยู่เยอะตลาดห้างสรรพสินค้า
ถ้าคุณไม่ใส่เข้าไปนะคะจุดคัดกรองเขาจะห้ามคุณเข้าเลยนะ
แล้วคุณปฏิเสธไม่ได้ด้วยนะคะแต่ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
เขาจะไปห้างที่จังหวัดจันทบุรีนะคะพอไปถึงจุดคัดกรองเท่านั้นแหละ
เขาไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยมานะคะเจ้าหน้าที่อยู่จุดคัดกรองบอกว่า
ขอโทษนะคะ เข้าไม่ได้นะคะโมโหค่ะหัวร้อนขึ้นมา เข้าไม่ได้ครับ
เข้าไปตบหน้าเจ้าหน้าที่ที่อยู่จุดคัดกรองเลยให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
เห็นไหมคะผู้หญิงที่สวมเสื้อสีเหลืองเป็นลูกค้าเนี่ยเข้าไปตบหน้าแบบเนี้ย
ตบหน้าเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ที่จุดคัดกรองไม่ว่าจะเป็นการที่คัดกรองคนไม่สวมหน้ากากอนามัย
แล้วก็วัดอุณหภูมิกดเจลแอลกอฮอล์ต่างเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยพั่วเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำตามระเบียบนะ ใช่ค่ะ กาดต้องไม่ตกย้ำแบบนี้นะคะ
คลิปนี้มีคนถ่ายไว้ได้ทันค่ะแล้วก็มีเอาไปโพสต์ไว้ในกลุ่มของจังหวัดจันทบุรี
เขาบอกว่าเกิดขึ้นสิบโมงเมื่อวานนี้ที่ห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีนะคะ
พนักงานหญิงอยู่จุดตรวจวัดอุณหภูมิของลูกค้าเนี่ยเพื่อคัดกรองโควิด สิบเก้า เนี่ย
ถูกลูกค้าผู้หญิงที่สวมเสื้อสีเหลืองไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยค่ะเดินพุ่งเข้ามาในห้าง
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่สวมหน้ากากอนามัยเข้าห้างไม่ได้
ผู้หญิงเสื้อเหลืองคนนี้อารมณ์เสียค่ะแล้วก็เข้าไปตบหน้าพนักงานหญิงคนนี้
นอกจากนี้เขาบอกว่าคลิปที่เห็นคุณผู้ชมเห็นมันสั้นใช่ไหมคะประมาณห้าวินาทีเท่าเอง
เขาบอกว่าจริงแล้วนะมันมีมากกว่านี้เพราะพนักงานหญิงคนนี้ ถูกทำร้ายมากกว่านี้
เพราะหลังจากนั้นนะคะเขาล้มลงผู้หญิงเสื้อเหลืองที่เป็นลูกค้าค่ะตามเข้าไปถีบซ้ำด้วย
คนที่ถ่ายคลิปเขาบอกว่าพีคไปมากกว่านั้นก็คือพนักงานหญิงที่ถูกทำร้ายเป็นคนพิการ

ค่ะแขนนะคะพิการตรงที่แขนเนี่ยนะคะ
หลังเกิดเหตุพนักงานหญิงคนนี้ไปแจ้งความแล้วนะคะให้ตำรวจติดตามตัวลูกค้าหัวร้อนคนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งเขาไม่ได้ตามเฉพาะกล้องวงจรปิดในห้างเท่านั้นเขาตามออกไปด้านนอกเลย
ที่สวมเสื้อเหลืองคนนี้ค่ะ ถือว่าทำร้ายร่างกายด้วยนะ
คุณก็ไม่ปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังโควิดด้วยนะครับ